วันนี้ตำรวจสนรัฐพร้าวได้ออกหมายเรียกหนุ่มโหดที่ก่อเหตุเตะทอมสาวจนขาหักแล้วก็อาการสาหัสมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
แต่ว่าชายคนนี้ยังไม่ยอมมาพบตำรวจนะครับโดยสาเหตุนั้นคาดว่าจะมาจากปัญหาที่ไม่พอใจที่ผู้บาดเจ็บนั้นเข้ามาห้ามปราม
ขณะที่ผู้ก่อเหตุกำลังมีปากเสียงกับอดีตภรรยาไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เสี้ยวนาทีชีวิตที่สาวทอมถูกชายฉกรรจ์เตะเข้าที่ขาเต็มแรงจนร่วงไปกองกับพื้น
ก่อนถูกเตะซ้ำเข้าที่ใบหน้าขณะที่คู่กรณีเดินออกไปจากจุดเกิดเหตุโดยไม่เหลียวกลับมามอง

ของผู้เห็นเหตุการณ์แต่กลับไม่มีใครเข้าช่วยเหลือ
ชนวนเหตุของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
หลังเธอผ่านมาเห็นเหตุการณ์ที่ชายคนดังกล่าว
กำลังมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับภรรยาเก่า
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยนวมินเก้าสิบสอง
จากชายผู้ก่อเหตุขับรถยนต์มากับภรรยาใหม่
เพื่อมาเยี่ยมภรรยาเก่ากับลูกภายในหมู่บ้าน
ซึ่งเมื่อเธอพบเห็นเหตุการณ์จึงพยายามเข้าห้ามปราม
และเดินออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบริเวณหน้าหมู่บ้าน
ให้ช่วยระงับเหตุรวมทั้งพยายามโทรแจ้งตำรวจ
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ชายผู้ก่อเหตุขับรถมาจอด
และเดินเข้าไปทำร้ายโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว

ชิระพยาบาลจากอาการขาขวาหักโหนกแก้มแตกปากแตก
และมีรอยฟกช้ำรอบดวงตาซึ่งเธอยังพูดคุยได้ไม่มากนัก
ขณะที่ตำรวจนครบาลลาดพร้าวออกหมายเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในวันนี้แต่ยังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวน
โดยพันตำรวจเอกภาสกรรัตนปนัดดา ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวยืนยันว่า
ผู้บาดเจ็บและผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันคาดว่าสาเหตุเกิดจากความไม่พอใจ
ผู้บาดเจ็บเข้ามาห้ามปรามและโทรแจ้งตำรวจ
คือเบื้องต้นเขาติดต่อมาที่พนักงานสอบสวนว่าจะเข้ามา มามอบตัวนะครับ
แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่มาแต่ไม่เป็นไรครับคือเขาจะมาไม่มาเนี่ย
เราเราเราไม่ได้ไปกังวลตรงนั้นนะครับก็เรามีเรามีมาตรการของเราอยู่แล้วนะครับ
ก็ถ้าเขาไม่มาตามที่กำหนดนัดเราก็คงมีมาตรการในเรื่องของอนุมัติออกหมายจับต่อสารต่อไปครับ
แล้วก็ทำการสืบสวนติดตามจับกลุ่มโดยเร็วครับ
เรื่องนี้ไม่ไม่นิ่งนอนใจแน่นอนครับผมครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไร
ผู้ก่อเหตุเท่านั้นที่จะตอบได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน